รัฐบาลไทยงวดนี้ เดี๋ยวหนึ่งจะไปที่เลขทูบแต่มั่นใจว่าใครที่เห็นเลขทูบแล้ว
คุณต้องกรี๊ดแน่นอน เลขธูปปู่เห็นไหมคะทุกคนคะ
เห็นไหมคะเลขอะไรใครเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาค่ะ
เลขทูบไม่ครบเป็นที่เรียบร้อยนะคะ
เลขข้างล่างเลขอะไรอะ เมื่อสักครู่อะ
ไม่ทันเห็นเลยเห็นแต่ข้างบนน่ะ ขออีกทีได้ไหมคะ
เออแม่น้ำหนึ่งบอกว่าเห็นแล้วต้องกรี๊ดแน่นอนอะ
กรี๊ดเลยเหรอนี่ศูนย์เก้า ข้างล่างอะไรอะพี่ต้นเห็นไหม
แล้วทำไมมันถึงเป็นสีแดงอะ
หรือว่าเขามีเลขทูปสีแบบนี้ด้วย
ไม่น่ามีนะ สีมันเพี้ยน
นี่แหละค่ะแต่ที่ชัดเนี่ยก็คือศูนย์เก้าใช่ไหม

แม่น้ำหนึ่งบอกว่างวดนี้มั่นใจมาก
มั่นใจมากสำหรับ ล้านเปอร์สำหรับเลขก้านปู่นะคะทูปปู่นะคะ ล้านเปอร์
นี่คุณผู้ชมคุณผู้ชมจะมั่นใจตามแม่น้ำหนึ่งหรือเปล่านะคะ
น้ำหนึ่งบอกว่าชอบก็ตามไม่ชอบก็ไม่ต้องตามนะคะ
ส่วนอีกคนหนึ่งเจ๊ฟองเบียร์เจ๊ฟองเบียร์
หลังจากที่โอ้โหนี่ท็อปฟอร์มมาก

คอตัวเลขเนี่ยตั้งหน้าตั้งตารอเลย
แม่ฟองเบียร์เจ๊ฟองเบียร์อ้าวดิฉันไปผสมกับแม่น้ำหนึ่ง
ฟองเบียร์บอกว่าจัดมาครบเลยนะคะชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่าน

ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ
เจ๊ให้ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น
เพราะฉะนั้นแล้วโปรดใช้วิจารณญาณ
ในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ
เลขทูปของแม่น้ำหนึ่งกับเจ๊ฟองเบียร์เนี่ยตรงกันสองตัวนะศูนย์กับเก้า
แต่อีกตัวหนึ่งของแม่น้ำหนึ่งไม่แน่ใจว่าอะไร

ไปที่จังหวัดชายนาฏครับไปดูเจ๊ฟองเบียร์บ้างนะฮะ
เลขเจ๊ฟองเบียร์ขายดิบขายดีแม่ราคาลอตเตอรี่บอกว่า
ไม่ต้องมาหา ไม่มีแล้ว แต่ว่าเลขแม่น้ำหนึ่งเขาบอก ทำไม หมดแล้วเหรอฮะ
แผ่วนะแต่ยังพอขายได้อยู่ที่แผงลอตเตอรี่ในตลาดภาษีซุงตัวเมืองชัยนาทครับ
ชาวบ้านออกมาซื้อสลากกันตลอดทั้งวัน
นางวันดีขาวสนิทเป็นแม่ค้าลอตเตอรี่เล่าบอกว่า
งวดนี้เลขของเจ๊ฟองเบียร์เนี่ยขายดิบขายดี
ลูกค้าออกมาซื้อกันเรียบเกลี้ยงแผงเลยแล้วกระซิบด้วยนะบอกว่า
ลูกค้าบอกถ้าหาได้สองเท่าหนูก็เอาโอ้โหอย่างนี้เลยเหรอ
เออราคาสองเท่าเขาก็เอานะส่วนรองลงมาเป็นเลขของแม่น้ำหนึ่งครับ
คุณผู้ชมครับแต่งวดนี้เนี่ยลดความนิยมลงนะฮะ
เพราะว่าเธอพลาดมาหลายงวดอีกคนที่ให้แนวทางคือเจ๊นุ๊ก
นุ๊กอะเจนุ๊กยังมีคนติดตามจำนวนมากพอสมควร
เจ๊นุ๊กเนี่ยโพสต์ภาพตัวเลขอย่างที่คุณผู้ชมเห็นไป
แล้วก็ยังมีระบุด้วยบอกว่านี่เห็นไหมข้างบนบอกเจ็ดหกไว้ด้วยเด้อ
ส่วนข้างล่างคุณผู้ชมเห็นแล้วผมไม่อ่านนะ
ส่วนพี่สุสุนารีราชศรีมางวดนี้นะครับ
โพสต์คลิปฮะโพสต์คลิปโอ้เลื่อนไปเลื่อนมาดูไม่ทัน
พี่สุจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบครับไม่กระพริบได้ยังไง
ซื้อลอตเตอรี่ไปหกสิบเก้าฉบับ
เน้นเลขท้ายสามตัว
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นไปเหมือนกัน
เลขเหล่านี้แหละที่พี่สุเขาชอบ
คุณชอบไหมอะนะฮะซื้อเยอะจริง

ฉบับถ้าเอาแปดสิบคูณมันก็หลายพันอยู่เหมือนกันนะ

มันต้องนิ่งจริงนะ นะฮะ ค่ะ

นอกจากจะมีแม่น้ำหนึ่งจะมีพ่อน้ำสองก็คือพี่มนต์สิทธิ์

นี่เบนท์อาปาเช่พี่มายังไง
เบนซ์อาปาเช่วันก่อนยังไปช่วยคุณยายที่ตรงข้ามวัดไซที่โดนรถชน อ่าค่ะ เออใช่ ใช่

ถามอาม่าว่างวดนี้ออกอะไรดี
จำได้ใช่ไหมเบ้นอาปาเช่กับอาม่านี่เขาเป็นยูทูบเบอร์คนดัง
แล้วพี่เบนซ์อาปาเช่ช่วย close up เข้าไปที่ภาพไม่ต้องอาม่าอาม่ารู้จักแล้ว
โค้ชอัพไปที่ทูบเสี่ยงทาย

ตัวล่างทุกทีเลยตัวล่างไม่ชัดอีกแล้ว
อาปาเช่บอกพรุ่งนี้ก็รู้กันว่าจะมาม่าหรือโอมากาเสะ
คือจะเป็นบะหมี่กึ่งหรือเราจะกินหรูแบบอาหารญี่ปุ่น
คือถ้าเกิดว่าได้โดนก็จะกินหรู หรูโอมากาเสะแน่นอน

แต่ถ้าเราโดนเราก็คงจะกินบะหมี่กึ่งต่อไปนะฮะ
แล้วงานนี้พี่กันกันจอมพลังพี่กันเป็นใคร
เป็นผู้ค้าสลากรายใหญ่นะฮะพี่การบอกตามสองนิ้วของอาม่า
อาม่าชอบชูสองนิ้วเห็นไหมตามสองนิ้วของอาม่ามาหลายงวดแล้ว
พี่กันบอกนี่ยกย่องเลยนะจากผมเนี่ยเสือผืนหมอนใบ
ทุกวันนี้เสือไปหมดแล้วเหลือแต่หมอน
แปลว่าอะไรวะพี่กันโอ้ยผมเจ๊งตามอาม่ามาหลายงวดแล้ว
พี่เบ้นถึงกับขำหนักเลยฮะ